เวลาคุณไปเข้าห้องน้ำปั๊มเนี่ยเคยเจอบ้างไหม
มือถือที่มันมาข้างบนแม่น้ำก็ส่องมาข้างใต้นะ
ผมไม่เคยเจอผมอาจจะไม่ใช่ taste เขามั้ง ยังไม่เคยใช่ไหม
เออคือไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะคุณผู้ชม
แต่เหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้มือถือมันมา
มันมาข้างบนแล้วไปไปมามาจับตัวได้ด้วยนะ
อ๋อเหรอ อา ถามเขาว่าเพราะอะไร เขาบอกว่า
โหยกำลังดูคลิปอยู่เลยคลิปโป๊
แล้วพออารมณ์ทางเพจเกิดแล้วมันห้ามยาก
ทางเพศ ใช่นี่แหละก็เลยไปจัดการเลย
ไม่ใช่คุณไปอยู่ที่บ้านเลยไม่ใช่มาทำ อย่างนี้นี่ไง
คุณขวัญบอกว่าอย่ามาทำในห้องน้ำสาธารณะแบบนี้

นี่ค่ะห้องน้ำชายหลังปั๊มที่ถนนราชพฤกษ์
ที่ปากเกร็ดนนทบุรีห้าทุ่มครึ่งคุณผู้ชม
ผู้ชายคนนี้เขาเป็นผู้เสียหายนะ
นายอนันต์อายุ ยี่สิบหก ปีนี่กำลังคุมตัว
นายพิชยพักอายุยี่สิบหกปี
มาแอบถ่ายในห้องน้ำ แล้วมือถือเครื่องนี้เครื่องนี้เครื่องนี้เลยค่ะ อืม
ข้างในเนี่ยนะพอเปิดดูในมือถือเนี่ยนะ
เจอแบบรูปผู้ชายที่แบบโอ๊ยถอดเสื้อบ้าง

แล้วมีภาพถ่ายในห้องน้ำมันไม่ใช่แค่แบบคลิปเดียวภาพเดียวไง
คือมันมีตามปั๊มต่างเพียบเลย
หลังจากที่ฝั่งผู้เสียหายเองคุณอนันต์เนี่ยนะ
เขาจับกลุ่มตัวนายพิชยพักษ์ได้เนี่ย

งั้นเดี๋ยวจะบอกตำรวจให้ตำรวจพาไปโรงพักเลย
นักข่าวถามค่ะถามฝั่งคนก่อเหตุคนที่ถ่ายคลิป
คือเขาบอกว่าผมเข้าห้องน้ำ
แล้วอยู่ห้องติดกันเลยผมดูคลิปโป๊อยู่
ผมมีอารมณ์อะ พอมี อารมณ์แล้วมันไม่รู้ว่าจะเอาลงยังไง โอ้ โห
มันห้ามยากจริงก็เลยเอามือถือมาถ่ายห้องข้างไว้
เดี๋ยวจะได้ไปจัดการต่อจะได้ไปจัดการกับตัวเองต่อ
แต่พอโดนจับได้แบบนี้แล้วก็ต้องลบอะ
คลิปถ่ายเอาไว้สามคลิปผมลบไปหมดแล้วพี่
ผมมาผิดผมมารู้ว่าผมไม่ควรทำ
แต่ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยแอบถ่ายใครมาก่อนเลยนะนี่คือรอบแรก
เอ๊ะเดี๋ยวแล้วไอ้ที่พวกภาพแอบถ่ายตามห้องน้ำ
ภาพปั๊มน้ำมันต่างนี่ยังไงนะคะ

แล้วรูปผู้ชายที่โชว์ในมือถือล่ะอ๋อผมเซฟมาจากโซเชียล
ผมไม่ได้ถ่ายคลิปห้องข้าง

ผมจะเก็บไว้เป็นสมบัติส่วนตัวของผมดูคนเดียว
เขาเข้ามาแล้วคราวนี้คือผมแบบ
ก็รู้สึกว่าปกติแล้วมันก็แบบ
ห้องน้ำมันก็ว่างเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมาเข้าข้าง
ผมก็เออแบบเกิดอารมณ์อะ

วิตเตอร์ผมก็ไม่เคยลงเลยนี่คือทวิตเตอร์ผมเลย
เราก็เลยเราเราก็เลยใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายเหรอ ใช่ครับใช้โทรศัพท์มือถือถ่าย ไม่เคยทำ ทำมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
เลยครับ จริงๆผมบอกเลยว่าผมไม่เคยทำเลย ใช่ครับ แล้วในครั้งนี้ครั้งแรกเหรอ นี่ไง โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณน้ำแข็งคะคือนั่งไถแล้วดูไป
ไอ้พวกติ๊กต๊อกอะไรพวกเนี้ยสิ่งดีๆก็มีให้ดูนะ แล้วบอกว่าไปเจออะไรอืม
แบบนี้เลยเกิดอารมณ์ ใช่นี่แหละก็เลยไถของตัวเองต่อ

เรื่องนี้เนี่ย ตำรวจ
ตำรวจที่สพชัยพฤกษ์ก็มีการตรวจสอบแหละ

คือคุณตำรวจต้องดูไม่ใช่แค่ดูว่าเขาลบแล้วเฉยนะ

ไอ้พวกแบบนี้มันจะไปกู้ไฟล์คืนมาได้ไหม
เพราะฝั่งผู้เสียหายเองเขาก็ไม่สบายใจไง
ทีนี้พอฝั่งคนที่ก่อเหตุเขารับสารภาพว่าเขาทำจริงเนี่ย
ก็ต้องแจ้งข้อหานี่แหละค่ะ
รวมถึงปรับเป็นเงินห้าพันบาท

ก็กลัวจังเลยนี่ไปชี้จุดเลยนะ
ว่าด้วยความที่ ผนังที่กั้นอืม

ที่ชักโคกเหยียบที่อะไรแล้วก็แบบเอื้อมไป

เมื่อก่อนเราจะกังวลว่าผู้หญิงเข้าห้องน้ำต้องระวัง

สังเกตที่เงาพื้นก็ได้เพราะว่าผู้เสียหายเขาบอกว่าเขานั่งอยู่เนี่ย
แล้วก็เห็นที่เงาพื้นมันมีเหมือนมีเงามือยื่นออกมา

ระมัดระวัง ต่อไปนี้เกิดจะเข้าห้องน้ำนี่ต้องอย่างเงี้ยเหรอ เออ